ชอบกินเผ็ดถ้าจะแย่เพราะช่วงนี้พริกขี้หนูกิโลกรัมละสี่ร้อยบาท
แพงกว่าหมูแพงกว่าเนื้ออีก
แล้วดูระหว่างตัวพี่เบิร์ดพี่ปุ้ยมันจะเป็นไงไข่

โอ้โหเนี่ยฮะ

อันนี้มีพริกจินดาด้วยนะครับ

ตลาดนัดชุมชนหน้าอบตอุดัยเจริญครับ

ศูนย์รวมสินค้าบริโภคในตะบนนะครับ

แพงทุกอย่างนักข่าวแพงทุกอย่าง
ปรับขึ้นราคาอาหารทะเลก็ขึ้นผักสดก็ขึ้นนะฮะ
ชาวบ้านก็ซื้อน้อยลงอะดินะครับ
โดยจับจ่ายใช้สอยเท่าที่จำเป็นเท่านั้น
อย่างพริกขี้หนูสวนครับปรับขึ้นสูงสุดเป็นประวัติการ
จากเดิมราคาสูงสุดไม่เกินสองร้อยแปดสิบบาทนะครับ
แต่ขณะนี้ในตลาดสดขายอยู่ที่กิโลกรัมละสี่ร้อยบาท
ปรับขึ้นถึง หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมเลยฮะ

จากการพูดคุยกับนางสาวสุบันอายุห้าสิบเจ็ดปีแม่ค้าขายผัก
เล่าบอกว่า เป็นแม่ค้าขายผักสดในตลาดมากว่า สามสิบ ปี
ตระเวนขายตามลาดนัดลาดนัดตลาดนัดเนี่ยนะฮะ
ไม่เคยเจอเหตุการณ์ข้าวของขึ้นราคาสูงสุด

โดยเฉพาะราคาของพริกขี้หนู
ที่ปรับขึ้นมาร้อยกว่าบาทต่อหนึ่งกิโลกรัม
เป็นราคาที่ไม่เคยพบเจอมาก่อนนะครับ
ราคารับจากสวนเอออยากจะรู้รับจากสวนเท่าไหร่ล่ะแม่
แม่บอกสามร้อยห้าสิบ แต่มาบวกค่าที่ค่าใช้จ่ายค่าเดินทาง โอ้โห เออ
ต้องขายสี่ร้อยอะไม่งั้นอยู่ไม่ได้ใช่ไหมแม่

ปุ๋ยเคมีที่เพิ่มขึ้นเท่าตัวนะครับ
ค่าน้ำมันและอีกปัจจัยหลายอย่าง
ปุ๋ยเคมีเนี่ยเชื่อไหมที่มันแพงเนี่ย
เพราะว่ารัสเซียยูเครนเขารบกันด้วยนะ
รัสเซียเป็นผู้ส่งออกปุ๋ยรายใหญ่นะครับ
นะฮะเนี่ยครับแม่ค้าเออ
แม่ค้าเครื่องแกงร้านขายข้าวแกงยังไงล่ะโอ้ยทั่วหน้าโดนกันทั่วหน้าเครื่องแกงต่างๆต้องปรับขึ้นราคาแล้วนะครับแล้วก็ปรับ
อยู่ที่กิโลกรัมละสิบบาทแต่หากราคาพริกขี้หนูไม่ลดนะหรือ

แล้วก็ขายยากกว่าเดิมด้วยครับไปฟังชาวบ้านบ้างไหม

โอ้โหเจอหน้าปั๊บนี่บ่นให้ฟังเลย
บ่นแบบพ่อค้าแม่ค้าเลยบอก
คุณป้าลายนี้เนี่ยทุกวันนี้ค่าคลองชีพก็สูงอยู่แล้ว

เนื่องจากชาวบ้านในพื้นที่ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพกรีดยางไง
รายได้รถมันเป็นยังไงคนมีรายได้ประจำไม่รู้หรอก

คนที่พึ่งพาการเกษตรอย่างกรีดยางเนี่ย
รายได้ลดก็คือราคายางมันลงไง

ราคายางเหลือกิโลกรัมละสี่สิบสองบาทเนี่ย
ไอ้เศษยางขี้ยางเนี่ยราคาไม่ถึงยี่สิบอะ

นะครับชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนอย่างหนักเลยนะครับ

กินอะไรแทนดี ก็กินจืดไว้อะ
เพราะว่าตอนมะนาวแพงเขาบอกให้ใช้น้ำมะขามเปียก
ทำดูแล้วนะไอ้ปลากระพงนึ่งมะขามเปียกอะ โอ้โหเสียดายเงินซื้อปลากระพงจริงเลยไม่ได้ บางบางเรื่องมันแทนกันไม่ได้ไง
ฝากถามหน่อยว่าจะใช้อะไรแทนพริกขี้หนูสวนดีนะครับ พริกแพงหมดอะ
คือถ้าตระกูลตระกูลพริกนะถ้ามันแพงมันแพง
งทั้งตระกูล ใช่นะคะ ครับ